ช่วงนี้สังเกตดูนะว่าชีวิตเขาเนี่ยปังขึ้นเรื่อยถ้าเป็นกราฟชีวิตก็คือพุ่งแบบนี้เลย
ของดีที่ว่าคือพระสมเด็จค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จู่ค่ะพิธีกรทักขึ้นมาว่าพี่มีพระสมเด็จอยู่ในตัวใช่ไหม
คือไม่ได้บอกก่อนนะใช่ค่ะไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลย
คือเวลาคนอื่นเห็นเนี่ยก็จะทักตลอดว่าเนี่ยพระอะไร
ที่สำคัญเลยคือทางเจ้าภาพที่จังหวัดสมุทรปราการ
เขาขอซื้อพระสมเด็จมูลค่าเท่าไหร่รู้ไหมจ๊ะ

หลักล้านค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ก็แอบตกใจอยู่นะที่โดนทักบ่อยแบบนี้
แล้วก็มีคนมาขอซื้อในมูลค่าสูงขนาดนี้
เออมันก็จริงมันก็ถูกตามที่โดนทักนะ
เพราะตลอดชีวิตการทำงานเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองเลยอะ
แค่ได้มาทำวงหมอลำนี่ก็คือแบบโอ้โหคือที่สุดในชีวิตแล้ว
แล้วไหนจะเพิ่งเปิดธุรกิจโรงแรมล่ะ
ไหนจะธุรกิจอสังหาอีกล่ะ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้จะทำอะไรก็เจอแต่สิ่งดีคนดี
ทำให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านทุกอย่าง
คือ เราพูดมาแบบนี้ไปฟังเสียงของคนที่เขาปังเขาเจอกับตัวกันดีกว่าค่ะ
ได้มีโอกาสไปออกรายการพิธีกรท่านก็ทักว่า
นี่มีของดีนะ มีพระสมเด็จใช่ไหม
พระสมเด็จองค์นี้จะทำให้ มีบารมีและทำอะไรก็สำเร็จ
เพราะว่าองค์นี้คือมีคนทักบ่อยมากแล้วมีคนอยากได้

ใช่ครับเขาบอกแบบนั้นแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเอาจริงแล้วมันคือคือยังไง
แต่เราก็จะเก็บรักษาอะไรครับก็ไม่ไม่ไม่ได้ปล่อย
แค่เรามาตั้งวงมันก็คือที่สุดแล้วนะ
แต่ทุกวันนี้คือผมทำอะไรผมเจอคนดีหมด
จากที่เราเป็นแค่หมอลำคนหนึ่งแล้วได้มาเป็นหัวหน้าวง
และได้มาทำกิจการอย่างอื่นทำแบรนด์ขายก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ
ถึงไม่ได้เปรี้ยงปั้งมากแต่มันก็เป็นกำไรมีกำไร
คือเขาก็ถ่อมตัวนะว่าเออถึงไม่ได้เปรี้ยงป้างมาก
แต่เอาจริงนะเขาทำอะไรทุกอย่างคือประสบความสำเร็จหมดเลย
คณะหมอลำอย่างนี้ธุรกิจโรงแรมที่กำลังจะเปิด
หรือจะเป็นธุรกิจเล็กน้อยเขาต่อยอดได้แบบถึงสุดเลย
ใช่ โกยรายได้เป็นกอบเป็นกำมาเอาจริง คือปังตลอด